ตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนจะใช้งาน
ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนท้องถนน
นี่รถคันที่เขาขับตามมาเนี่ยนะเขามีกล้องหน้ารถ
คนขับอารมณ์ดีเลยกำลังทำเพลงอยู่เลย
แล้วดูคันหน้ามันเกิดอะไรขึ้นตกใจมาก

บ่จะได้ตายทิ่มกระสร้างเมียจ๋าเมียเห็นใจพี่บาง โอ้แม่ง โอ้แม่งเอ้ย อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อย่าเบรกพี่อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรก ยางระเบิดนะนี่รถคอกแซง
โอ้นี่เห็นไหมตะโกนเลย

บอกให้รู้คันข้างหน้าอย่าเบรก
นะแล้วพี่คันนี้เขายังทำเพลงอยู่เลย

มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ตกใจนะคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือกระบะขาวคันนี้ค่ะ
มันมาตึ้มระเบิดอะยางระเบิดอยู่ข้างๆรถของพี่เขาเลยอะค่ะ
แล้วมันเกิดเป็นประกายไฟด้วยนะต่อหน้าเลย
ซึ่งทางคนขับรถคันที่ติดกล้องเนี่ยนะ

โชคดีนะคือรถกระบะคันนั้นเขาก็มีสติ

คือเขาก็ค่อยพยายามประคองรถแล้วก็เข้าชิดซ้าย
เพราะว่าถ้าเบรกเนี่ยลักษณะแบบนี้คือรถสะบัด
เออรถสะบัดปัดเลยนะ เออนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่
พอมาเบี่ยงเข้าซ้ายชะลอนี้
จุดตรงนี้คุ้นไหมคุณว่าที่ไหน

แล้วคลิปนี้ทางเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้
เขียนข้อความแฮชแท็กยางล้อระเบิดสะเก็ดไฟต่อหน้าต่อตา
เป็นใครก็คงตกใจเอาฝากเป็นอุทาหรณ์
ก่อนเดินทางเช็คสภาพรถให้พร้อมก่อนใช้งานด้วย
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง
คนขับถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม
แล้วพอคลิปนี้แชร์ไปดิฉันเข้าไปดูนะ

ก็มีคนถามด้วยแหละว่าแบบเอ๊ะไม่รู้ว่าความร้อน
บนท้องถนนของกรุงเทพมันเป็นปัจจัยจะส่งผลเรื่องนี้ไหม
บางคนก็บอกว่าถ้ายางรถระเบิดที่ความเร็วสูงอย่าเบรกนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเบรกปั๊บเนี่ย อีกสามล้อคุณ
ล้อที่ไม่ได้ระเบิดมันจะมีแรงฉุดมากกว่า

คือปล่อยให้รถไหลไปก่อนให้ความเร็วมันต่ำ

อันนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์โอ้
บางคนก็บอกว่าโอ้โหคันที่มีกล้องนี่ก็สติดีมากเหมือนกันนะ
แล้วเขากำลังอารมณ์สุนทรีย์เลย

คุมสติได้ก็ลดความสูญเสียได้นะคะ